คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกครับที่เงินเยียวยาจากโควิด สิบเก้า
มีการโอนเงินเข้าไปให้คนที่ผ่านเกณฑ์นะฮะ ห้าพัน บาทนะครับ
แน่นอนก็เป็นจำนวนเยอะมากมายทีเดียวแต่ว่าก็ไม่วายครับ
มีดราม่าเกิดขึ้นผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้เงินจำนวนนี้ไปครับ
แต่พอไปดูโปรไฟล์เขาในโซเชียลเหมือนกับว่าเขาจะกินหรูอยู่แพงพอสมควร
แล้วก็มีการโพสต์ประชดประชันบอกว่าเงินที่ได้ไปเป็นแค่เศษเงินหลังตู้เย็นเท่านั้น

เป็นวันแรกที่ผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทผ่านเว็บไซต์
เราไม่ทิ้งกันได้เงินเข้าบัญชีก็มีประชาชนหลายคนทยอยได้รับเงินกันบ้างแล้ว
แต่ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกเพราะมีชาวเน็ตออกมาวิจารณ์
และแฉอีกหลายคนที่ดูโปรไฟล์แล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไร
มีขับรถหรูกินอยู่สบาย ได้โพสต์โชว์ว่าได้เงินแล้ว
เป็นภาพถ่ายคู่กับพวงมาลัยรถ
ขณะที่สาวรายหนึ่งออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเปิดเผยว่าได้รับเงิน ห้าพัน บาทเข้าบัญชีแล้วเช่นกัน
แต่ข้อความที่เธอโพสต์กลับสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก
โดยระบุว่า ห้าพัน บาทเข้าบัญชีแล้วก็แค่เศษเงินหลังตู้เย็น
เมื่อเข้าไปตรวจสอบโปรไฟล์ของเธอ พบว่าใช้ชีวิตสุดหรูอยู่สบาย
กินข้าวร้านอาหารหรูช้อปปิ้งของแบรนด์เนมแถมท่องเที่ยวไปต่างประเทศด้วย
ล่าสุดหญิงสาวรายนี้ลบโพสต์ออกแล้ว พร้อมโพสต์ขอโทษ บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ด้านชายรายหนึ่งโพสต์ภาพตัวเลขในบัญชีธนาคารและยอดเงิน ห้าพัน บาท พร้อมระบุว่า
เห็นถามกันเยอะตอบตรงนี้นะครับผมลงอาชีพนักดนตรีมีนายจ้างและนายจ้างก็เป็นชื่อผมเอง
แต่ยังลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ย่านจตุจักรไปสำรวจและพูดคุยกับผู้ได้รับเงิน ห้าพัน บาท
คุยกับนายสิริมงคลชังใบวงอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เขารู้สึกดีใจมากบอกว่าเพราะตั้งแต่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
รายได้หายไปเกินครึ่งขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยต่อลมหายใจในสถานการณ์แบบนี้
ดีใจมากครับเพราะว่าตอนนี้แย่ไปหมดทุกอย่างภาระเยอะมาก
เพราะว่ามีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถตอนนี้คือลูกค้าไม่มีเลย
วันหนึ่งบางทีนั่งเย็นได้รอบเดียวหกสิบบาทอย่างนี้
ก็มีค่ามากเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เงินก้อนนี้
เราก็แย่มากลำบากมากเลย
เพราะดูจากสภาพทุกวันนี้วิ่งรถไม่ได้เลย
ไม่มีเงินเลยเพราะเราต้องกินต้องใช้ทุกวัน
ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้คือ ไม่รู้จะทำไงเลยครับลำบาก
ส่วนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอีกกลุ่มหนึ่ง

ซึ่งหลังจากการตรวจเช็คกับแอปพลิเคชัน
พบว่าสถานะของพวกเขายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ทั้งที่เขาก็เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเกณฑ์
ที่จะได้รับเงินก้อนนี้เหมือนกัน
ก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับ
มันต้องสำรวจให้มันแน่ชัดก่อนว่าอย่างพวกผมเนี่ย
อาชีพหาเช้ากินค่ำมัน ลำบากสุด
ถ้าเจอพิษอย่างนี้ก็แย่
รายได้ที่เคยได้วันละห้าหกร้อยอย่างนี้ก็ตกไป
วันละหกสิบบาทก็ยังแทบไม่ได้เลย

ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังระบุว่า
การคัดกรองผู้ที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียน
โดยระบบจะมีการตรวจสอบ สอง สเต็ป

ซึ่งกรณีของสาวติดหรูที่โพสต์ดังกล่าว
กระทรวงการคลังได้รับรายงานแล้ว

หากเช็คแล้วพบว่าไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท

ถือเป็นการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ

ให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

หากพบว่าผิดพลาดจะเรียกเงินคืน
ซึ่งกระทรวงจะเรียกเงินคืนได้ใน เก้าสิบ วัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน